มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเกิดขึ้นที่กระบี่ตำรวจไปรวบตัวผู้ชายคนหนึ่งที่หึงโหดค่ะ
ดักแทงเพื่อนทหารเกณฑ์เสียชีวิตบนเกาะลันตา
เพราะว่าแค้นที่ไปคบกับอดีตภรรยาค่ะ
นี่แหละค่ะที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
วันนี้แถลงการจับกลุ่มตัวนายจักรพรรดิกิจเนธนะคะอายุยี่สิบสามปี
ผู้ต้องหาฆ่าพลทหารวุฒิชัยคงผอมชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้มาจากนายจักรพัฒน์ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางสาวเกษินีนะคะ
ก็แต่งงานกันแล้วมีลูกด้วยกันสามคนเจ็ดเดือนที่แล้วเลิกรากันไป
นางสาวเกซินีเนี่ยก็ไปคบหากับผู้ตายก่อนเกิดเหตุนะคะ
หนึ่งวันผู้ต้องหากลับมาหาอดีตภรรยาจังของ้อขอคืนดี
แต่ว่าเธอปฏิเสธเพราะว่ากำลังคบกับผู้ตายอยู่นะคะก็เลยทำให้ผู้ต้องหาเกิดความแค้น
ห้าทุ่มของเมื่อวันที่หนึ่งนะคะนางสาวเกซินีกับผู้ตาย
แล้วก็ญาติเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันนะคะพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ที่ริมถนนบ้านคลองนินผู้ต้องหามาดักรออยู่แล้วโบกให้จอด
หลังจากนั้นเอาไม้ไผ่ทุบผู้ตายค่ะทั้งสองคนก็ต่อสู้กันนะคะ
ผู้ต้องหาเอามีดที่พกติดตัวมาแทงผู้ตายไปหลายครั้งญาติญาติต้องไปช่วยกันห้าม
แล้วบอกให้ผู้ตายเนี่ยขี่รถหนีออกไปนะคะแต่ผู้ตายไปไม่ไหวอะค่ะ
หมดแรงล้มลงจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็เสียชีวิต
ผู้ต้องหาก็หนีไปซ่อนนะคะที่โรงแรมบนเกาะลันตาจนกระทั่งเนี่ยค่ะ
ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะรับสารภาพค่ะว่าเป็นคนลงมือทำจริงนะคะ
เคยเป็นทหารเกณฑ์ในค่ายทหารเดียวกันกับผู้ตายแล้วสามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาปลดประจำการกลับมาอยู่บ้านก็หวังจะมาขอคืนดีกับภรรยา
แต่ปรากฏว่าเนี่ยค่ะก็พบว่าภรรยาไปคบกับผู้ตาย
แล้วกีดกันไม่ให้ไปรับลูกด้วยก็เลยแค้นก็เลยไปดักก่อเหตุดังกล่าวนี้ค่ะ